มาดูความคืบหน้าคดีสังหารโหดน้องฟอสและน้องสปาย
สองวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวในบ่าวมือยิงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขณะที่เสียอ้วนคนบงการตัวสำคัญนะครับ
ยังจับไม่ได้ตามรายงานคือหลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณยุทธนาตุ้มมีครับ
ด้านหลังของผมก็คือรถของกลางที่ใช้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
วันนี้ตำรวจนำมาร่วมจำลองเหตุการณ์เพื่อให้เห็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ผู้ต้องหาคนล่าสุดที่ถูกจับกลุ่มได้
ในคดียิงหนุ่มสาวหน้าเขาชีจันทร์ครับ
นอกจากนำรถที่เป็นของกลางไปใช้ในการจำลองเหตุการณ์แล้ว

เริ่มจากผู้ชายและผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวเบอร์สิบสี่และสิบห้า

โดยทั้งสองหลังกลับจากไหว้พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
ซึ่งเป็นรถของกลุ่มผู้ตายเช่ามาจากโรงแรมที่พัก
มีในป๊อปปี้ใส่เสื้อเบอร์สองเป็นคนขับ
นายมดใส่เสื้อเบอร์ห้านั่งข้าง
เสียอ้วนใส่เสื้อเบอร์หนึ่งนั่งข้าง
และบ่าวใส่เสื้อเบอร์หกนั่งเบาะหลัง
เสียอ้วนลงจากรถพร้อมถือปืนสองกระบอก
จ่อศีรษะแล้วยิงสปาย
พร้อมส่งสัญญาณให้ในบ่าวที่ลงรถตามมา
ยิงฟอสที่พยายามหลบหนีขึ้นรถ
โดยเสียอ้วนก็หันกระบอกปืนไปยิงฟอสพร้อมกันกับบ่าว
สุดท้ายในบ่าวยังหันไปยิงสปายซ้ำอีก
ทั้งหมดจะขึ้นรถหลบหนีไป
ผู้ต้องหาที่จับได้คนล่าสุดและเป็นมือยิงไปชี้จุดด้วย

เดินทางไปติดตามการจำลองเหตุการณ์
และสอบสวนในบ่าวซึ่งให้การรับสารภาพ
โดยได้รับค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท
ก็นายบ่าวหรือนายนรงให้การรับสาภาพ

เบื้องต้นคือนายปัญญาหรืออ้วนเป็นคน นำก่อนนะครับ
แล้วก็ที่เหลือก็ร่วมกัน
ใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายจนถึงแก่ความตาย
ด้านพลตำรวจโทจิติรอดบางอย่าง

เปิดเผยว่าขณะนี้ยังจับเสียอ้วนไม่ได้

ว่าอีกไม่นานสามารถจับกลุ่มตัวได้
จับไปแล้วก็ประสานเป็นทางการไปกับประเทศเพื่อนบ้านครับพอพอทราบบ้างครับแต่ก็ขอ ไม่เปิดเผยในรายละเอียดครับ หลังจำลองเหตุการณ์บริเวณหน้าเขาชีจันทร์เสร็จแล้ว
ได้นำตัวในบ่าวไปชี้จุดทิ้งปืน
และบริเวณบ้านเช่าย่านนาเกลือซอย๑๒
รวมถึงร้านที่เช่ารถ ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาทันที
นัทประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน